คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จีน
มีพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่งนะคะถูกผู้จัดการทำโทษ
เพราะว่าทำยอดไม่ได้ตามเป้า
วิธีการทำโทษเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เป็นภาพขณะที่ผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งในเมืองฉางจื้อมณฑลสานซีของจีน
ทำโทษพนักงานต่อหน้าคนอื่น
ด้วยการให้ขึ้นไปยืนบนเวทีแบบนี้ค่ะแปดคนแล้วก็ตีก้น
เหมือนนักเรียนถูกทำโทษอะ ลองฟังดีๆเสียงตีนี่แรงนะ เออเหมือนเลย โอ้โห โอ้โหเนี่ยค่ะ
คือเริ่มต้นจากการว่ากล่าวพนักงานก่อนหลังจากนั้นก็เดินไปตีก้นเรียงกันแบบนี้ค่ะ
ตีสามครั้งต่อคนนะตีไปเรื่อยเรียงไปทีละคนแบบนี้นะคะ
พนักงานที่นั่งดูอยู่ข้างล่างเวทีก็มองหน้ากันไปมาแล้วก็ตกใจว่า
ทำไมถึงทำโทษกันแบบนี้ เสียงบนเวทีเนี่ยเงียบสงัด
แต่เสียงคนที่อยู่ข้างล่างเวทีน่าจะมีการซุบซิบถึงเหตุการณ์ในการทำโทษนี้
คลิปวิดีโอนี้น่าจะถูกถ่ายไว้โดยพนักงานที่นั่งดูเหตุการณ์อยู่ล่างเวที
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่สู่โลกออนไลน์โอ้โหชาวเน็ตก็วิจารณ์หนักเลย
วิจารณ์เลยว่าผู้จัดการธนาคารคนนี้สมควรจะถูกไล่ออกนะคะ